ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะมาวิเคราะห์เรื่องสืบเนื่องจากที่นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
ลื้อถอนบรรดารีสอร์ทต่างที่อยู่ในภูทับเบิกนะคะ
หลายคนสงสัยว่าพอรื้อถอนเสร็จแล้วที่ดินบริเวณดังกล่าวจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เห็นท่าว่าจะได้เรื่องจริงล่ะครับ
กฎหมายที่จะไปจัดการกับคนบุกรุกเนี่ย ไปทำอะไรมากไม่ได้ไปรื้อถอนก็ไม่ได้
ไม่เข้มเหมือนกับกฎหมายของกรมอุทยานไม่เข้มเหมือนกับกฎหมายของกรมป่าไม้
ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีก็ออกมาตรา สี่สิบสี่ ให้ เอาเลยไปรื้อถอนได้
หลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่า คนที่ตามข่าวอยู่ต้องชื่นใจนะครับ
มีการขานรับกันอย่างเอาจริงเอาจังมาก
ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พลเอกฉัตรชัยสาลิกระยะ เดินหน้าเต็มที่เลย
เลขาสปกชื่อคุณสรรเสริญอาจุตมนัส นี่ก็ เอาจริงเอาจังมาก
หนึ่ง ท่านเลขาบอกว่าก่อนสิ้นปีนี้ จะยึดที่ดินสปก.ที่ถูกบุกรุก ครอบครองกันอยู่
เอามาคืนให้ได้ หนึ่งแสนไร่
เอามาแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดิน
เอาไปแจกจ่ายให้คนที่ไม่มีที่ดินทำกิน
หลังจากนั้นที่ไหนอีกที่เป็นจุดเด่น
อ้าวภูทับเบิกสิครับ ภูทับเบิก
วันก่อนผู้ประกอบการเขาออกมาบอกแหม
เขาไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้ตั้งตัวยังไง
คุณบุกรุกกันมาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้ว
เขาเตือนมาตั้งไม่รู้กี่รอบ
เขาดำเนินการฟ้องศาลให้ลื้อถอนคุณก็ไม่ยอม
พอเจอมาตราสี่สิบสี่คุณก็บอกว่า
ยังไม่มีเวลาทั้งตัวไม่ต้องตั้งหรอกครับ
เดี๋ยวเขาไปจัดการลื้อถอนให้
ถ้าไม่ลื้อถอนเองเขาก็ไปรื้อให้
ลื้อเสร็จเขาก็ส่งบินนี่ครับค่าลื้อถอน
ค่าจ้างแบ็คโฮ ค่าจ้างคนมาลื้อถอน เรียบร้อย
โดยเฉพาะที่ศาลมี คำสั่งตัดสินแล้ว

ที่สุดแล้วถึงที่สุดต้องลื้อถอน

พวกอื่นก็จะตามมาทีหลัง

แต่ว่าขีดเส้นใต้ว่ารื้อหมด
รื้อหมดแน่นอนภูทับเบิก

ผิดเจตนารมณ์ของสปกรหมด
เขาจะให้มงค์มาปลูกกะลำปลี

อยู่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเป็นบ้านพัก
ที่เห็นในในภาพเนี่ย
แล้วชาวมงชาวมงก็

ตอนนี้สปกรแต่ละจังหวัด
ก็พยายามที่จะตรวจสอบกันอยู่

เพราะว่ามีพบว่า

เขาไปขึ้นป้ายไว้ด้วยนะ
เจ้าของที่เป็นที่ดินส่วนตัว
ของนางสาวเพียงใจหานพาณิชย์

ไม่งั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย

นี่ยังเถียงกันไม่เสร็จเลยว่าตกลง

หรือเป็นที่ดินที่คุณเพียงใจ

เธอไปไปซื้อสะสม
ไว้ตั้งแต่ปีสามสิบกว่า

อันนี้ฟังแล้วงงเต็กเลยครับ

สองร้อยไร่กว้างใหญ่ไพศาล
ถูกเอกชนยึดครอง แล้ว แล้วทำไมปล่อยให้เขายึดครองมาได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า
นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยึดครองจนเขามั่นใจว่าเป็นที่ดินเขาด้วยซ้ำไป
เรื่องนี้คลาสสิกมาก เจ้าของที่คุณเพียงใจ
เธอซื้อของเธอเองไม่เกี่ยวกับบริษัท
แต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะ ก่อนหน้านั้นสปกนอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นเลยเหรอ
ว่าที่ดินของตัวเองเป็นพันไร่เนี่ยเขามาซื้อขายกันไปครอบครอง
แล้วมาสำรวจดูที่หลังเอ๊ะนี่ที่เรานี่ มันยังไงล่ะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเวลาตรวจสอบพิกัดที่ดินเนี่ย
แผนที่ของเราที่ใช้กันตั้งแต่กรมที่ดินกรมป่าไม้สปก.
มันแผนที่เดียวกันหรือเปล่า เรามีปัญหาเรื่อง รังวัด
เรามีปัญหาเรื่องการจัดทำแผนที่อันนี้รู้กันมานานแล้ว
ฉะนั้นแผนที่ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมีปัญหาให้ต้องตกเถียงกัน
ขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องกันเพราะใช้แผนที่กันคนละฉบับนี่แหละ
นี่ก็เป็นปัญหาเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่ตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ไร่
มันจะทำยังไง ทำไมเอกชนจึงกล้าหาญประกาศว่า
นี่เป็นที่ดินของเขา ห้ามเข้าไปบุกรุก
เรื่องนี้ต้องพิสูจน์ คุณเพียงใจบอกว่าถ้า
พิสูจน์ได้ว่าเป็นที่ดินสอปกรไม่มีปัญหาค่ะดิฉันคืน
นี่ก็ก็เป็นกรณีหนึ่งที่ทำให้เรางงๆว่าสปก.กาญจนบุรีทำงานกันมาอย่างไง
ถัดมาที่ไหนอีก รัฐมนตรีกับเลขาสปกบอกว่า
วันที่สิบสาม สิบสี่นี้ลุยโคราชครับ โคราชเป็นยังไงล่ะครับ
โคราชเนี่ย มีที่ดิน ทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของที่ดินสปกเนี่ย
จากทั้งหมด สิบแปด อำเภอ รวมๆกันแล้วเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่แปลง
ออกมาเป็นจำนวนไร่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ไร่
อยู่ที่ไหนมั่งครับในสิบแปดอำเภอแต่มากที่สุด วังน้ำเขียว ปากช่อง
เป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์ อันนี้รู้กันมาตั้งนานแล้วทำอะไรไม่ได้
ของกรมอุทยานเนี่ย คุณเอี้ยง เขาไปลึก ไปตั้งเยอะแยะแล้ว
แต่ที่อยู่กับสปกทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งได้ดาบอาญาสิทธิ์จากนายกรัฐมนตรีมาตราสี่สิบ
วันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้รัฐมนตรีจะถือดาบนำหน้าไปเอง ไปเอง
สปกที่โคราชก็เตรียมตอบคำถามก็แล้วกัน ว่าแต่ละแปลงเป็นยังไง
มีใครบ้างคนใหญ่คนโตนักการเมือง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ไปซื้อไว้เยอะแยะไปถือครองไว้เยอะแยะ เกษตรกรที่ไหนกันล่ะไม่ใช่
ฉะนั้น โคราช ที่ไหนอีกชัยภูมิอ้าว ชัยภูมิก็ไม่เบา
มีอยู่หลายแปลง และแปลงใหญ่ๆทั้งนั้น คนที่ถือครองก็ไม่ใช่ธรรมดาหรอกครับ
ตาสีตาสากล้าเข้าไปที่ไหนล่ะเขาไล่กระเจิงออกมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่ว่าพอเป็นคน มีเงินมีเส้นมีสีมีสาย อะไรก็ไม่รู้ไปถือครองอยู่ได้
อ้าวไปแล้ว ดาบอาญาสิทธิ์มาตราสี่สิบสี่กำลังเดินทางไป
วันที่สิบสามวันที่สิบสี่นี้ ไปตรวจสอบทั้งหมด
ข่าวพวกนี้ฟังแล้วชื่นใจครับ ว่า เอาจริงกันเสียทีเถอะนะ
นี่เป็นกระบวนการที่เราเรียกร้องกันมาทั้งนานว่า ปล่อยไว้อย่างนี้ มีปัญหา
แล้วที่จะต้องทำต่อก็คือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ต้องหางบประมาณในการที่จะใช้เครื่องมือตรวจสอบหน่อย
เพราะมีฉะนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเถียงกันว่า พิกัดยังไงก็ไม่รู้
เถียงกันระหว่างเอกชน กับสปก อย่างที่เมืองกาญเนี่ย เถียงกันว่า
ตกลง พิกัดที่ว่าเนี่ยของใครกันแน่ มันควรจะมีเครื่องมือที่มันชัดเจนกว่านี้
นี่พูดกันแบบภาษาชาวบ้านเลยว่า ถ้าเครื่องมือไม่ชัดเจนและไม่รู้ที่ตรงไหนเป็นของใคร
ตีกันตายฮะ ระหว่างหน่วยงานราชการกับชาวชาวบ้าน
ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องกันอยู่นี่ศาลก็ปวดหัว
เพราะว่าเพราะว่าเอาหลักฐานที่มาแสดงต่างคนต่างเอามาแสดง
ต่างคนต่างมั่นใจว่าฉันถูกต้องฉันซื้อมาเอกสารถูกต้อง
อีกคนนึงบอกเอกสารไม่ถูกต้อง
ทั้งหมดเนี่ย ไหนเราจะทวงคืนผืนป่ากันแล้วเนี่ยนะ
กรมที่ดิน สปก กรมป่าไม้ กรมอุทยาน
กรมเหล่านี้ นั่งล้อมวงคุยกันสักทีได้ไหม

ที่นายกเคยบอกไงที่ว่าจะใช้แผนที่เดียวมาตราเดียวมาตรการเดียวเนี่ย
มาตรวัดเดียวกันว่า หนึ่งต่อเท่าไหร่หนึ่งต่อเท่าไหร่ตกลงกันเสียให้ได้
ถ้าใช้คนละมาตรวัดกันอย่างนี้ก็ไม่จบไม่สิ้น
ถัดมาก็จะจะบอกว่า เอาละสปกเดินหน้าแล้ว
ย้อนกลับไปนิดนึง สองปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด

ผมพูดแล้วพูดอีกว่า

ในส่วนของกรมอุทยานก็ดี
และในส่วนของสปกรที่เพิ่งได้ดาบไปเนี่ย
ช่วยทำตารางออกมาให้เห็นหน่อยไหมว่าแต่ละคดีเนี่ย
มันไปถึงไหนที่ไปยึดยึดไว้เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย

ผมเจอหน้าใครเขาก็ถาม

บอกงั้นจะมาถามออกรายการให้หน่อย
ไอ้ที่เขาใหญ่ ที่ไปยึดที่สำคัญสำคัญของคนนั้นคนนี้เป็นข่าวใหญ่โต
เขาก็อยากรู้ว่าตกลงยังยังยึดเขาอยู่มาหรือเปล่า

หรือเขาเอาหลักฐานมาแสดงว่าถูกต้อง คืนกลับเข้าไปแล้ว
หรืออยู่ในชั้นการดำเนินคดี
ถ้าฉันดำเนินคดีแต่ละเรื่องไปถึงไหน
อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนของตำรวจ
หรือว่าเลยขั้นตอนตำรวจไปแล้วอยู่ในชั้นอายการ
หรือว่าเลยขั้นตอนอายการไปแล้วอยู่ในชั้นฟ้องศาล
รอสารกำลังเข้าคิวพิจารณาอยู่

ไม่ไม่มีการแสดงให้ออกมาให้เห็นเลยว่าแต่ละเรื่องไปถึงไหน
ทำไมคนต้องต้องตั้งคำถามนี้ล่ะครับ
เขาห่วงว่าเดี๋ยวจะซูเอียกัน

พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ก็มีปัญหากันเอาแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าหลังการเลือกตั้ง
คอสชพ้นหน้าที่ไป
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เข้ามา
แล้วมีผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับหัวคะแนนหัวคะแนนก็คือ
คนพวกนี้ ที่เป็นผู้บุกลุกป่า เขาก็ห่วงอีกว่าถึงวันนั้น
ขึ้นมา ที่ทำท่าจะทวงคืนเขาก็เอากลับไปอีกจะทำยังไง
จะทำยังไง นี่เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุด ตั้งแต่ผมทำข่าว
มานะ จังหวะที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยจะได้ทวงคืนผืนป่า
ภายใต้ร่มเงาข้อกฎหมายของคอสช ของรัฐบาลที่คอสช.
ใช้กฎหมายกับคนมีเงินมีสถานะทางสังคมมีเส้นมีสาย
มันยากมาก มันยากมากจังหวะนี้เท่านั้น ถ้าจังหวะนี้ยังเอา

ไม่ได้เอาไม่อยู่เลิกเลิกคิด
นี่ก็คือขีดเส้นใต้วันนี้ก็ ฝากชื่นชมสปก.เขา
ที่เขาเอาจริงเอาจังและต้องเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง
ก็เหลือแต่ว่า กรมป่าไม้ กรมอุทยาน ช่วยแจ้งมาหน่อยว่าแต่ละเรื่องไปถึงไหน
เอาละครับก็นี่คือเขตเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
บูรณาการร่วมกันทำให้ชัดเจนแล้วก็ต้องบอกประชาชนด้วยนะคะว่าถึงไหนแล้ว
เพราะว่าประชาชนที่อยากได้ที่ดินเขาก็จับตาดู เขาคอยอยู่
ใช่ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ